โอมขอให้ลูกรวยขอให้ลูกรวย

เอาตอนนี้ขอให้ลูกสุขภาพแข็งแรงก่อน

เสียงบี้เสียงเป็นหวัดแบบนี้ก่อนนะฮะ

เรื่องของความเชื่อก็อยู่คู่กับคนไทยนะครับ
เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราอยากไปกราบไหว้บูชา
เพื่อความสบายอกสบายใจ หรือไปขอโชคลาภวันนี้พาไปหลายที่หน่อยพาไปที่แรกก่อนเลยก่อนเลยนะครับเพราะว่า มีการแกะสลักไม้ตะเคียนจนเป็นรูปเจ้าแม่เป็นผู้หญิงที่ ใช่ ค่ะ
งามมากนะครับนี่คือแม่แก้วประกายทองหญิงสาวใบหน้ารูปไข่คล้ายนางในวรรณคดี
แต่งชุดไทยล้านนาโบราณลายดอกพิกุลสวมเครื่องประดับประดาที่สวยงามนะครับ
รูปปั้นนี้แกะสลักจากไม้ตะเคียนทองทั้งต้นนะคุณ
ความสูงสูงตั้งห้าเมตรตั้งอยู่ในตำหนักแก้วประกายทอง
วัดแก้วกระจ่างตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
ธรรมดาเราเห็นไม้ตะเคียนเราก็ไปกราบไหว้แล้วนะ
แต่ทีนี้เป็นไม้ตะเคียนที่แกะสลักเป็นผู้หญิงอีกนะครับ
พระครูวิบูลวรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดบอกว่าเมื่อช่วงปี ห้าสิบเอ็ด ถึงปี ห้า
อบตศรีบัวทองได้ขุดลอกบึงศรีบัวทอง
แล้วก็พบต้นตะเคียนยาว ยี่สิบห้า เมตร อายุร้อยปีอยู่ใต้น้ำลึก สี่ เมตร
ก็เลยเชิญมาที่วัดเอามาถวายวัด
เพราะว่าต้นตะเคียนเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์มีรุคเทวดาสิงสถิตอยู่
นี่ก็ตามความเชื่อจึงได้ว่าจ้างช่างมาแกะสลักเป็นองค์แม่แก้วประกายทอง
เพื่อให้ดูงดงามมากขึ้นโดยนำต้นแบบมาจากนางในวรรณคดี
ชาวบ้านได้มาเจอเรื่องเหนือธรรมชาติกันมาแล้ว
โดยมีคนถ่ายรูปเป็นที่ระลึกแต่ติดภาพชายแก่
นั่งอยู่ด้านข้างขององค์เจ้าแม่ประกายทองด้วย
แล้วก็แม่แก้วประกายทองก็ถือว่าเป็นที่พึ่งให้กับชาวบ้าน
มาขอโชคมาขอลาบอำนวยอวยพรตลอดเลยนะครับ
ค่ะเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นแบบนี้นะที่แกะสลักสวยงาม
สวยจริงๆนะ ใช่ค่ะพอเห็นข่าวนี้คือ
ชาวบ้านเขาก็แบบอยากรู้เรื่องเกี่ยวตัวเลข

ที่ตำหนักแก้วประกายทองวัดแก้วกระจ่างนะฮะ
ไปดูอีกที่หนึ่งที่นครราชศรีมาค่ะ
ก็ร่วมกันตั้งขบวนแห่บายสีและผ้าขาว

ก่อนที่จะนำผ้าขาวนั้นมาห่มต้นตะเคียนใหญ่สิบห้าต้น
ขุดขึ้นมาจากคลองหลังวัดอุดมธัญวาสนะคะ
เสร็จแล้วก็นำไปรักษาไว้ที่วัด
ชาวบ้านเชื่อนะคะว่าต้นตะเคียนทั้งหมดนั้น
เป็นลูกหลานของเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก
และเจ้าแม่สร้อยดอกปีบที่ขุดมาตั้งแต่เมื่อเดือนสิงหาคม
คราวนั้นเนี่ยชาวบ้านบอกว่าถูกโชคลาภถูกลอตเตอรี่ติดต่อกันมาเกือบทุกงวด
ก็เลยจัดบายสีเพื่อเส้นไหว้ที่จะต้องการขอความเป็นสิริมงคลขอความโชคดีขอความสุขมาให้คนในหมู่บ้าน
แล้วก็ยังมีร่างทรงมาประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณของแม่ตะเคียนตามความเชื่อด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องการโรยแป้งส่องเลขเนี่ยยังไง

แต่เขาไม่ได้บอกอะไรเลยคุณอริยา

ใครเชื่อใครอยากไปเห็นด้วยตาตัวเองก็ไปได้นะ
อยู่ที่ตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูงนครราชศรีมา

ใช่แล้วนี่คือช่างภาพเราไม่มีไปซูมใกล้ๆใช่ไหม

นี่คุณสืบสกุลคุณชิสาเวลาที่มีเรื่องเกี่ยวกับพวกงูเข้ารถเนี่ย

หลายรอบเนี่ยมันก็ออกมาแบบเป็นทะเบียนเลขท้ายอะไรอย่างนี้
คราวนี้เป็นเรื่องงูเข้ารถอีกค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าท้ายที่สุดมันจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่า
คุณผู้ชมรีบแคปเอาแคปอะไรก่อนดีล่ะ

กู้ภัยร่วมด้วยช่วยกันฐานคลองหลวงเมืองใหม่
เขาไปจับงูเหลือมมันเลื้อยเข้าไปในรถ

นี่งูอยู่ข้างในเลยเนี่ยนะคะ พี่วินมอเตอร์ไซค์ก็ต้องมาช่วยด้วย คือเลื้อยเข้าไปในรถทะเบียนเจ็ดกไก่ตปตัก เก้าหกหนึ่งแปด กรุงเทพมหานคร ใช่ครับ ครับ
แล้วรถคันนี้ไปจอดอยู่หน้าบ้านเลขที่ แปดทับหนึ่งสี่หนึ่ง ที่หมู่บ้านบุญทริกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
งูเนี่ยมันไปซุกอยู่ที่กันชนท้ายไงมันมีช่องให้นิดนึงเขาก็เอาบ่วงไปคล้องคองูออกมาใช้เวลาสักสี่สิบนาที
พองูออกมาได้ตัวมันยาวประมาณหนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตร เจ้าของรถก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนเช้า ครับ
เนี่ย หมาที่บ้านผมเนี่ยมันเห่าดังมากเลยผมออกมาดูอุ้ยเห็นงูมันกำลังเลื้อยเข้าใต้ท้องรถพอดีเลย
ก็เลยรีบถอยรถออกมาจอดหน้าบ้าน
แล้วก็ตามกู้ภัยมาช่วยจับงู
แต่แหมเราวนให้ดูหลายรอบแล้วนะ
ทะเบียนรถทั้งบ้านเลขที่นะคะ

เพราะว่างูที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ย

ยาวตั้งสามเมตรห้าสิบเซนติเมตรคุณ
ไม่ใหญ่ได้ไงเนี่ยตัวมันเริ่มเลยนะฮะ

อาสากู้ภัยอุดรสว่างเมตตาธรรม

ยักษ์ตัวนี้นะฮะน้ำหนักยี่สิบกิโลกรัม

ที่คลองชมประธานหลังวัดป่าบ้านเลื่อม
ตำบลบ้านเลื่อมอำเภอเมืองอุดรธานี
เจ้าของรอบดับปลานะฮะ

นายจรนันทโพเดชอายุเจ็ดสิบสองปี

บอกว่าโอ้โหตอนแรกดีใจ
ยกรอบขึ้นมามันหนักหนัก
นึกว่าจะได้ปลาตัวใหญ่ปลาเยอะนะฮะ

เป็นงูเหลือมตัวเบอร์เริ่มเลย

เชื่อว่างูเป็นลูกหลานของพญานาค
และที่มาเจอกันก็น่าจะมาให้โชคให้ลาบ

ไม่ได้บอกแหมรีบถามเลยนะคุณ
จรไม่ได้บอกว่าซื้อเลขอะไรบ้างนะฮะ
อายุตัวเองกับบ้านเล็กที่
ลุงอายุเจ็ดสิบสองแต่บ้านเลขที่ลุงไม่ได้บอกว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่
จริงลุงก็บอกนะบอกก็ได้บ้านเลขที่แปด
หมู่สองด้วยอะ ยังอยู่ที่เรื่องของงูนะอีกหนึ่งตัว
ตัวนี้เนี่ยเป็นงูหัวกระโหลกไปโผล่ขดตัวอยู่ข้างโอ่งน้ำ
อยู่ที่บ้านหลังนี้คุณผู้ชมบ้านเลขที่สี่สิบสี่อยู่ตำบลวังโป่ง

งานนี้เจ้าของบ้านบอกโอ้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ต้องพึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยวังโป่งรวมใจนี่แหละ
เขาก็เลยนำกำลังพร้อมกับอุปกรณ์ครบมือมาช่วยกันจับงู
ด้วยความเชี่ยวชาญไม่นานค่ะก็จับ ลากคอออกมาแบบนี้ได้แล้วนะ ครับ
เป็นงูหัวกระโหลกค่ะหรืองูเหลือมอ้อ
ตัวยาวประมาณหนึ่งเมตรเศษยังไม่โตมากนะ
แต่ว่าก็เล่นเอาน่าตกออกตกใจเหมือนกัน
ดูสีสิมันดูแบบเป็นเหลือง

งูเหลือมอ้อเป็นงูมีพิษอ่อนนะ
ก็เนี่ยชาวบ้านก็มองว่าไม่ค่อยจะเห็นแบบนี้
แต่ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นโชคเป็นลาบหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าหลายคนไม่ได้มาดูงูหรอกค่ะมาดูบ้านเลขที่

ต้นกระบากขนาดสามคนโอบอายุนับร้อยปี
ในสวนสาธารณะอนุสวรีพระยารัศดานุประดิษฐ์
โค่นลงมาคุณคือเหตุนี้ เป็นเหตุที่น่าตกใจนะครับ

เพราะว่าโค้นลงมาทับปืนใหญ่คู่บ้านคู่เมือง

มีรถบรรทุกหกล้อและรถกระบะได้รับความเสียหาย
และที่สำคัญคือมีประชาชนที่เขาไปออกกำลังกาย
สวนแห่งนี้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้สามคนนะครับ

เพื่อเปิดการแข่งขันปั่นจักรยานตูเดอร์อันดามัน สองพันสิบ
ในช่วงเช้าของวันนี้จะเปิดงานกันแล้ว
คาดว่าเกิดจากฝนตกหนักแล้วก็ดินชุ่มน้ำ
ทำให้ต้นไม้ยักษ์ต้นนี้โค้นล้มลงมานะครับ
ชาวบ้านก็วิพากษ์วิจารณ์อาจจะมีเรื่องราวอาถรรพ์อะไรสักอย่าง
อดีตเจ้าเมืองตรังก็ทำให้รอดพ้น
แล้วก็ไม่มีเรื่องร้ายแรงไปกว่านี้เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ รวบรวมมาให้หลายจังหวัดหลายที่
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
พอยิ่งใกล้วันมันก็จะยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อย
คุณผู้ชมรอติดตามทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวี
รอติดตามสิตลอดข่าวเขามารออยู่แล้ว
มี สามแผลสามสี ผ้าแพรสามสีมาด้วยเนี่ย ผ้าสามสีเหรอ
เดี๋ยวรอดูตลอดข่าวอีกนะคะ